คนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งคนที่เขาดวงดีก็มีอยู่ทั่วประเทศ

ถูกต้องค่ะเขาอยู่ที่ไหนยังไงกันบ้าง
วันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าพี่น้องชาวอีสานแม่มากับดวงจริง
ดิฉันภูมิใจเป็นคนอีสาน
แต่เสียดายคือยังไม่ถูกกับเขาซะดีเหมือนกัน

งั้นไปดูดีกว่าว่าชมหน้า ค่าตาผู้โชคดีเป็นใครกันบ้างจ้า ค่ะ
ไปกันเลยค่ะคนแรกค่ะอยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ไปถึงนี้ก็เจอผู้โชคดีนะคะอยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาชัยโยโหร้องกันแบบนี้
เพราะถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะคะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพัน
หมายเลขที่ออก เก้า หก สอง ห้า สอง หก ถูกไปเลย หก ล้านบาท
ว้าวนะชื่นอกชื่นใจกันไป
คุณผ่องศรีเขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟัง
บอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานก่อสร้างแล้วก็เคยเป็นตำรวจอาสามาก่อนนะคะ
ซึ่งก่อนที่จะรับโชคใหญ่เนี่ยเขาฝันนะ
ภรรยาน่ะฝันฝันว่าญาติที่เสียชีวิตไปแล้วมาเข้าฝัน
บอกให้ซื้อเลขปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำได้จำได้ก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่
แต่ปรากฏว่าเลขท้ายหกสองเนี่ยมันไม่มีไง เออ มันหมด
ก็เลยได้ซื้อสองหกมาแทน ปรากฏว่าพอออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วไปตรวจสอบ อ๋อเหรอ

เลขท้ายสองตัวสามตัวก็ว่ากันไปนะแต่ท้ายที่สุดตรวจไปตรวจมา
เอารางวัลที่หนึ่งหกล้านนะ จ๊ะ โอ้โ ห
ก็เลยเนี่ยค่ะรวมคนรวมคนในครอบครัวนี้นะคะมาพบปะกัน
คือถูกรางวัลที่หนึ่งไม่พอแล้วก็ได้รางวัลเลขท้ายสองตัวไปอีกสามใบด้วยนะ
นั่นนี่บอกเลยว่าได้ของแถมไปด้วย ก็คือว่าซื้อเจ็ดหนึ่งไปด้วยอย่างนี้
ใช่ คุ้มสุดสำหรับท่านนี้นะครับ แปลว่าคุ้มมาก
คือพอได้เงินไปแล้วเนี่ยอย่างแรกที่จะไปทำคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ ไปปลดหนี้
ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ให้ลูกหลานได้เรียนแล้วก็เอาไปทำบุญ
เพราะว่าพี่ผ่องศรีเนี่ยเคยอธิษฐานเอาไว้ว่าถ้าถูกหวยรวยลอตเตอรี่
ก็จะพาญาติพี่น้องมาทำบุญใหญ่แล้วก็เป็นไปตามที่อธิษฐานจริง
ริง โอ้โห น้องใบตองคุณนิวนาวสังเกตให้ดี
ผมก็ตามมาหลายงวดเราได้เห็นกันแล้วว่าคนที่เป็นเศรษฐีหน้าใหม่
ในจังหวัดอุดรธานีหลายงวดแล้วนะ
หลายงวดแล้วนะ นี่เราควรจะต้องไปซื้อลอตเตอรี่กันที่อุดรหรือเปล่า ค่ะ
น่าจะหมดแล้วค่ะตอนนี้ น่าจะไม่ทันนะคะ

ไม่ใช่ดวงดีแค่คนอุดรนะคุณคนอีสานนี่เขาดวงดีมากเลยงวดนี้
เพราะว่าชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะดวงดีดวงเฮงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันไป
หลายรายใช้คำว่าหลายรายจริงคุณผู้ชมไปดูเลย
รายแรกที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขาอยู่ที่อำเภอเมือง
ถูกสลากรางวัลที่หนึ่งไปสองใบนะคะ สิบสองล้านค่ะ สองใบ
คนดวงดีดวงเฮงคนนี้คือคุณหนูการชัยสิงห์เหนือ
เป็นพนักงานการแพทย์ประจำศูนย์หัวใจสิริกิติ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่สนิทกับผู้ที่ถูกรางวัลเล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากที่สลากินแบ่งรัฐบาลประกาศออกมาปั๊บ
คุณหนูการเขาก็ตรวจสลากินแบ่งรัฐบาลที่ตัวเองซื้อไว้นะ
เมื่อรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลปุ๊บ

พากันเฮพากันดีใจกันไปหมดเลย
ประกอบกับว่าเป็นช่วงเวลาเลิกงานพอดี
ก็เลยรีบกลับออกจากที่ทำงาน

รีบกลับบ้านเลย วันหลังให้มาเลี้ยงวันนี้ขอกลับบ้านไปทำใจแป๊บ
ไปบอกครอบครัวก่อนร่วมยินดีกับครอบครัวกันไปนะคะ
ก็ยินดีด้วยกับคุณหนูการนะคะอย่างที่บอกไม่ใช่มีรายเดียวนะคะ
รายที่สองเป็นสาวชาวอำเภอศรีชมพูก็ถูกรางวัลที่หนึ่งสลากินแบ่งรัฐบาลเหมือนกัน
นี่คุณผู้ชมดูนะหมายเลขนะคะเก้าหกสองห้าสองหก ตรงแบบนี้เลยจ้ะ
หนึ่งใบรับเงินรางวัลไปเลยเหนาะหกล้านบาท
ซึ่งสาวผู้โชคดีได้เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่สภ.สีชมพูนะคะ
แหมตอนนี้โลกยิ่งกว่าเป็นสีชมพูอีกนะ หมดแล้วยัง
ยังไม่หมดค่ะบอกแล้วว่ามีหลายรายจริงรายที่สามที่ถูกรางวัลก็คือท่านนี้ค่ะ
นางสาวกันนิกาตรงรัศมีจันทร์เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่หนึ่ง
ขอนแก่น ดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งฉบับ รับเงิน หก ล้านบาทจ้า
มาแจ้งลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสามท่านในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
แม้ไม่รู้เลยนะว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ขอนแก่นตั้งสามใบสี่ใบสิใช่ป่ะ
มีชุดหนึ่งคนนึงได้สิบสองล้านอีกสองคนได้คนละหกล้าน โอ้โห
คุณจะไปซื้อรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ รู้งี้ไปแล้วขอนแก่น
เขามีแต่รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา
แต่ของคุณรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ไปขอนแก่นดีกว่า
รู้งี้ซื้อเลขนี้ก็รวยแล้ว ใช่แต่ไม่รู้ไง
โอ้โหขอนแก่นนะ ขอนแก่นดวงดีดวงเฮงใช่ไหม มีที่ไหนอีก
ประชาชนคนธรรมดาเขาก็ถูกกันไปเป็นเรื่องธรรมดา
แต่คุณเคยเจอไหมหลวงพ่อ พระ โอ้โอ้คุณพระช่วย

โหพระก็ถูกลอตเตอรี่นะ
ครับคุณผู้ชมครับพระเคนถาดาวันอายุหกสิบปีครับ
เป็นพระวัดแก้งกกก่อเออนี่แหละครับที่อำเภอกุฎข้าวปุ้น
จังหวัดอุบลราชธานีอีสานอีกแล้ว
ได้โชคครับถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบ รวมเป็นเงินก็อย่างที่รู้กันดี
ล้านบาท ก็รีบไปหาคุณตำรวจสิครับที่สภ.โอ้โห กุดข้าวปุ้นนะฮะ
ต้องบอกเลยโอ้โอ้พระเจ้า
คุณพระคุณเจ้าช่วย นี่แหละครับต้องพูดแบบนี้จริง
คือผู้สื่อข่าวเขาไปเห็นไงในเฟซบุ๊กเขาไปโพสต์เอาไว้ในนั้นนะครับ
มีคนไปโพสต์ไว้ก็คงเป็นเหล่าบรรดาญาติโยมอะครับ
ไปแสดงความยินดีแล้วก็ถ่ายรูปหลวงพ่อพร้อมกับสลากินแบ่งรัฐบาล
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยไปแชร์ลงไปในเฟซบุ๊คที่ชื่อเบนจมาศมิ่งขวัญ
ก็ถือว่าร่วมยินดีกันนะแต่รู้สึกว่าล่าสุดเขา ลบโพสต์ออกไปแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับถ้าได้ลงในโลกโซเชียลแล้วก็
ไม่มีใครมือไวไปกว่าชาวเน็ต มือแคป แคปแคปแคปแคปแคปแคป
มือแคป แคปรูปหน้าจอนี่แหละไวมากเลย แคปหมู หิวเหรอ
คุณเนี่ย คุณดูหิวนะคะ เห็นแล้วก็ยินดีด้วย
แสดงความยินดีนะครับสำหรับใครที่ถูกรางวัลเนาะ
ยินดีกันเข้าไว้อย่าไปอิจฉาตาร้อนเขา
เพราะว่าวันหนึ่งอาจจะเป็นโอกาสของคุณก็ได้

ไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่เนาะให้กำลังใจกันไปนะ
ยังไงเราก็อยู่กับคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ ค่ะ

ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ
คุณชนะคุณดูเจ็บเยอะเนาะวันนี้เนาะ